คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างค่ะ
มีรถบรรทุกฟางคันหนึ่งโอ้โหบรรทุกสูงบรรทุกแบบเต็มคันมาเลยนะคะ
แล้วขับไปตามถนนเหมือนกับกำลังจะเอาฟางกลับไปไว้ที่บ้าน
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าเกี่ยวกับสายไฟสุดท้ายไฟลุกพึบแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนดอนกลุ่มทิกดอนโพทอง
ในพื้นที่ตำบลดอนกำยานนะคะเมืองสุพรรณบุรีค่ะ

ใช่ค่ะโอ้โหไหม้แบบลุกลามอย่างรวดเร็วแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ดับเพลิงต้องใช้น้ำในการฉีดสกัดเพลิงนะคะ
ใช้เวลาร่วมกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจสภเมืองสุพรรณบุรีรุดไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ได้เจอกับคนขับรถบรรทุกฟางคันนี้
คือนายภัยรัฐวัยสี่สิบสองปีค่ะ
ตัวนายภัยรัฐเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
เอาฟางกลับไปไว้ที่บ้าน
แล้วคือผมขับมาอีกกิโลเดียวนะอีกกิโลหนึ่งจะถึงบ้าน
แล้วประเด็นคือทางมันมืดมากครับคุณตำรวจ
มองไม่เห็นเลยว่าสายไฟอยู่ด้านบน
จนกระทั่งรถบรรทุกได้เกี่ยวกับสายไฟสายไฟขาด
แล้วก็เพลิงลุกไหม้กับฟางแบบที่เห็นไหม้อย่างรวดเร็วมาก
ผมก็เลยตัดสินใจขับรถลงไปในคลองค่ะ
ท้ายที่สุดนะคะแม้ว่าจะขับรถลงไปในคลอง
ใช้ทั้งน้ำรถดับเพลิงใช้ทั้งน้ำในคลองจนควบคุมไฟเอาไว้ได้
แต่ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถบรรทุกคันนี้
ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินราชการเสียหายนะคะ
ส่วนเหตุการณ์หนึ่งค่ะนอกเหนือจากสุพรรณบุรีพา
ขยับไปดูที่เมืองเก่าพระนครศรีอายุทยา
นี่ก็เป็นเหตุการณ์รถเก๋งนะคะเสียหลักตกลงไปร่องกลางถนนพลิกคว่ำ
เพลิงลุกไหม้วอดทั้งคันไม่เหลือชิ้นดี
สภาพเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะคะว่าเป็นรถเก๋ง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีในการฉีดน้ำสกัดไฟเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแก้วฟ้าค่ะอำเภอบางซ้าย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากลางดึกที่ผ่านมา
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเหตุการณ์เนี้ย
มีคนสังเวยให้กับเปลวไฟเนี่ยหนึ่งศพด้วยกัน
บริเวณที่นั่งคนขับเป็นคนขับรถเก๋งยังไม่ทราบชื่อ
ส่งชนะสูตรพลิกศพต่อไปแล้วนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบถามชายคนที่แบบเห็นเหตุการณ์นะคะ

แต่แล้วจู่ปรากฏว่าเหมือนกับมองไปเห็นรถ
คันนี้กำลังไฟลุกไหม้เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วย
แต่มันเกิดระเบิดอย่างรุนแรง
จนกระทั่งต้องแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัย

ได้มีการสันนิษฐานว่ารถเก๋งคันนี้

พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกถนนรื่น

จนกระทั่งประสบอุบัติเหตุแบบนี้